เรื่องนี้ต้องระวังถ้าเกิดว่าคุณผู้ชมเป็นผู้ใช้งาน
เรื่องที่กำลังจะเกิดขึ้นนี้นะครับเป็นเรื่องที่ต้องเตือน
พุ่งเป้าโจมตีไปที่กลุ่มผู้ใช้กลุ่มนี้นะครับ
คุณผู้ชมฮะเวลาที่เราเข้าเว็บธนาคาร
ต้องยอมรับว่ามันมีความสะดวกสบายมีเทคโนโลยีล้ำสมัยพอสมควร

เรื่องนี้คุณจะไม่ตกเป็นเหยื่อถ้าคุณสังเกต
ไปดูรายงานนี้พร้อมๆกันนะครับ
รายงานนี้นะครับทำให้เราได้ทราบว่าการที่เราค้นข้อมูลนะฮะ

เรื่องนี้ครับคุณวัชรพันธ์โชติประดิษฐ์เจ้าของร้าน
ขออภัยขออภัยผิดผิดข่าว
สมาชิกพันทิพย์สินี่สมาชิกพันทิพย์ชื่อว่าคุณคากิจังโยโย
นี่ครับเขาโพสต์กระทู้เตือนภัยนะครับ อันนี้เริ่มจากพันทิปก่อน
และแม้ว่าเธอจะเข้าลิงก์แรกที่มีขึ้นมาในมือถือ
เอาง่ายๆก็คือธนาคารถูกถูกปลอมแปลงหน้าแรก
คือหน้าแรกเป็นของธนาคารลิงก์ถูกต้อง
แต่ว่าช่องที่มันปรากฏขึ้นมาเนี่ยนะ
ปรากฏว่ามันเป็นการแทรกโค้ดเข้าไป
เพื่อทำให้คนที่หลงไปพิมพ์

เช้าข่าวชัดโซเชียลก็ขอแนะวิธีการป้องกันแบบนี้เลยครับคุณผู้ชม

ฉะนั้นถ้ามีอะไรไม่ชอบมาพากล
มีขั้นตอนอะไรที่ผิดปกติจากที่เคยเจอ

ถ้าคนมีประสบการณ์ในการใช้เว็บของธนาคารอยู่แล้ว
ของกสิกรเนี่ย มันไม่มีการมาถามเบอร์โทรศัพท์ ค่ะ
เพราะเบอร์โทรศัพท์นั้นจะอยู่ในชื่อบัญชี

ซึ่งทางธนาคารเนี่ยคิดค้นมาอย่างดีเลย

ฉะนั้นเนี่ยหากมีขั้นตอนอะไรผิดปกติที่เคยเจอ

ให้รีบติดต่อกับธนาคารเพื่อตรวจสอบรายละเอียด

ดังนั้นคุณต้องเข้าใจว่ามันอาจมีความเสี่ยงมากกว่าสมาร์ทโฟนอื่น ๆ ที่เป็นระบบปิด

ยิ่งทำให้มีโอกาสติดมาแวร์ได้มากยิ่งขึ้นไปอีก
เป็นลิงก์ที่ให้ไปโหลดแอปเพิ่ม
เขาบอกว่าอันนี้ยิ่งเป็นการเปิดโอกาส
ทำให้ติดมาแวร์เพิ่มขึ้น

ไม่ได้แปลว่าเว็บนั้นเป็นของจริงเสมอไปนะคะ
สมัยนี้เนี่ยแฮคเกอร์ก็เก่งมากขึ้น

นอกจากภัยบนสมาร์ทโฟนแล้วนะครับ คุณผู้ชมครับ
กล่องแบบนี้หลายคนเคยเห็นมันจะมีเสาอยู่
เป็นเป้าหมายสำคัญของโจรไฮเทคในยุคนี้แล้วฮะ
ไม่ยอมเปลี่ยนรหัสใช้รหัสที่มาจากเครื่อง
มันก็ทำการเข้ามาดักสัญญาณยิ่งบ้านไหนไม่ล็อกนะฮะ
มันเดินมาสอยที่หน้าบ้านเลย พอล็อกอินเข้ามาปุ๊บ
จากที่จะเข้าเว็บดีเว็บที่ถูกต้อง
กลายเป็นชี้ไปที่เว็บอื่นนะตรงนี้ต้องระวังนะครับ
ถ้าเรามีความรู้กันหน่อยเรื่องการระ ระวังภัยพื้นฐานในโลกไซเบอร์เนี่ย
ก็ช่วยให้ชีวิตเราปลอดภัยขึ้นอีกเยอะเลย
ผมแนะนำแบบนี้ ลูกค้ากสิกรตอนนี้อาจจะกำลังตกใจ
ผมแนะนำแบบนี้ฮะ ปัจจุบันเนี่ย ธนาคารกสิกรเป็นหนึ่งในธนาคาร
ที่ทำแอปธนาคารได้ดีมากๆ อา
เพราะใช้ผ่านแอปนี่มันไม่พลาดแน่นอน
เนื่องจากว่าแอปนี้ธนาคารทำเอง แล้วก็เป็นแอปที่เมื่อเปิดให้ดาวน์โหลด
พอโหลดมาติดตั้งปั๊บและใช้งานผ่านแอป ง่ายกว่าการเข้าผ่านเว็บเยอะเลย ปลอดภัยด้วยครับอืม